ผู้ชายคนหนึ่งเขามีแฟนเป็น
ขออนุญาตนะครับ เป็นกระเทย อ่า

คราวนี้เหมือนกับว่าผู้ชายเนี่ย
ไปมีผู้หญิงอื่นเป็นผู้หญิงแท้เลย

ฝ่ายชายจับได้เอามีดมาจ้วงแทง
ทำให้กระเทยเนี่ยเสียชีวิต

โดนแม่ของฝั่งผู้ตายเนี่ย

เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ

นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับ
เนี่ยฮะนาทีที่ชาวบ้านรุมประชาธรรม

ชื่อว่าเทวินบำรุงไทย

ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ฆ่าคู่ขาซึ่งเป็น

นายปริญญาใจจาย

โดนแทงบริเวณหน้าอกสองแผล

ปกคลุมร่างเพื่อจะอำพลางคดี
เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเป็นยังไงฮะ

แม่ฮ้อยเงินอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ใน

ซึ่งผู้ต้องหาถูกแม่ของผู้ตาย
ซึ่งบันดาลโทษะลุกขึ้นมา

กินตังมามีแม่ก็ฮือแม่ก็ห้ามเหมือนลูกแล้วอย่างเงี้ยก็มันเกินไปแล้วไปบอลล็อกตรงนอกเนี่ย ลองขึ้นมาเถอะ ไปครับ เอาเลย
แม่ของผู้เสียชีวิตก็พยายามช่วงแรกนี้
พยายามที่จะพูดคุยแล้วก็พยายามระงับอารมณ์แล้ว
แต่ว่าระงับไม่อยู่จริง
สำหรับสาเหตุผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ

เนื่องจากผู้ตายต่อว่าไปมีแฟนเป็นผู้หญิง

ผู้ตายเนี่ยเอามีดในห้องครัวออกมาแทง

ซึ่งเป็นกระเทยจนเสียชีวิต

แม่น้ำปิงก่อนที่จะสำนึกผิด